แต่อันนี้คนไทยแรงไม่แผ่วเลย

นี่ขนาดว่าเพิ่มยอดจากงวดก่อนนะคะ

ก่อนเจ็ดล้านนี่มาเป็นเก้าล้านบาทเพิ่มมาอีกสองล้าน
แต่เมื่อวานค่ะเราเช็คข้อมูลล่าสุดตอนสามทุ่ม

คุณผู้ชมว่าวันนี้หมดไหมผมว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียง

นี่ค่ะคือบางครั้งพอเขาไม่รู้ว่าจะทำมาหากินยังไง
เขาก็ต้องมาพึ่งอันนี้มันคือความหวังของเขาอะนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะมาดูข้อมูลหน่อยค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีการเปิดระบบจำหน่ายแบบดิจิทัล
ก็คือแบบออนไลน์งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้า
เมื่อวานนี้คึกคักใช้คำว่าสุดเลยนะคะ
หลังจากที่มีการเพิ่มยอดปริมาณสลากดิจิทัลเนี่ย
อีกสองล้านฉบับจากเดิมงวดที่แล้วเจ็ดล้านกว่า
แบบที่ดอมบอกใช่ไหมงวดนี้สิบหกสิงหาคมเพิ่มเป็นนะ
ล้านเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ฉบับเช็คล่าสุดสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ยอดจำหน่ายไปแล้ว เจ็ดล้านเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ใบ
คงเหลือยอดสุทธิในระบบ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ใบ
แล้วรู้ไหมคะพี่ลองคำนวณดูไอ้ยอดที่ขายไปแล้วเจ็ดล้านกว่าใบเนี่ย
คนที่เข้ามาซื้อเนี่ยหนึ่งล้านสามหมื่นคน
คนซื้อกี่ใบคะ ซื้อเกินนะดิเกินใบนึงนะดิ
นั่นแหละค่ะนะคะพี่เบิร์ต ครับ
คนส่วนใหญ่เชื่อว่าวันนี้สลากน่าจะขายหมด

เราไปพูดคุยกับท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณธัญพรปริมาณอายุสี่สิบหกปี
ท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่เลือกซื้อสลากดิจิทัลหรือว่าสลากออนไลน์
กำลังพี่กำลังไถ นี่ค่ะกำลังไถเลือกอยู่เลยนะคะ
ถามว่าทำไมมาซื้อสลากออนไลน์ล่ะคะพี่
พี่บอกว่าคือปกติก่อนน่าจะมีสลากออนไลน์ของรัฐบาลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะ
ปกติแล้วจะไปซื้อตามแผงลอตเตอรี่

คือร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นมากกว่าราคาเนี่ยก็คือ
ไปแล้วไม่มีเลขที่ต้องการ
ก็ตระเวนตามหาน้ำมันรถขับไปอีก
ระเวนตามหาต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนี่ง่ายดี
ซื้อผ่านมือถือใบละแปดสิบบาทสองใบร้อยหกสิบ

พอมีสลักดิจิทัลมาขายแบบนี้โอ้ซื้อผ่านนี่ดีกว่า
ง่ายกว่าเยอะเขาบอกแบบนี้แล้วราคาก็แปดสิบบาทด้วยนะคะ
แต่ถึงแม้ว่ารัฐมนตรีคลังบอกว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว

แต่ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ก็พอประมาณ พอประมาณอย่าไปทุ่มเยอะนะ พอประมาณ นะคะ